เดตความเคลื่อนไหวนักเตะขาเข้าขาออกแล้วก็เป็นการเขาเรียกอะไร
คาดการณ์ คาดการณ์คาดการณ์ว่าในแต่ละในในใน ฤดูกาลเนี้ย ซีซั่นนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ ลืมไปต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีตาครับผม
สวัสดีครับบอยครับ ครับผมอะเรามาเข้ากันเลยดีกว่าพี่บอย
แชมป์เก่า แชมป์เก่าซื้อเยอะ ซื้อเยอะแล้วก็ขายเยอะ
ล้านชีสได้ดีมากนะครับ คือซื้อเยอะไม่ได้ไม่ได้ซื้อเยอะธรรมดา
ซื้อแพงด้วย เออคือแบบ เขารวยจริงว่ะ แต่ก็ขายแพงด้วย อ่า
ต้องยอมต้องยอมนะครับ เขาวางแผนได้ดีนะครับ

ตัวนี้เนี่ย ผมชอบมาก

ซึ่งทั้งสามคนนี้ยังอยู่ในพรีเมอร์ลีก
โหด ร้ายมาก เป็นการ ขายที่แบบโอ้โห

ก็ถ้าเกิดใครตามอ่านข่าวก็คุณอาเกโรออกมามีออกมาพูดนะ

ทำไมแบบเลือกขายให้ให้แบบเพื่อนร่วมลีก
แบบศัตรูร่วมหลีกขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับ

คือว่าคงอารมณ์เหมือนเหมือนเชลซีครับ

ถ้าให้สปอยก็คือผมเชื่อว่า

คิดอันนี้ถ้าแบบใจไม่อยากนะ
แต่ก็รู้สึกว่าโอ้โหเห็นมัน

เหลือขั้นตอนการจูนให้มันลงตัว
มันจะเห็นความขาดขาดเกินเกินอยู่
ซึ่งทั้งทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เป็นทั้งคู่
แต่ว่าเรายังรู้สึกว่าโอ้โหแต่ละตัวมันยังน่ากลัวอยู่

โอ้โห น่ากลัวมากมันเป็นของมันเป็นคนที่น่ากลัวอยู่แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงฮาแลนด์ ไม่ต้องพูดถึงอาวาเลสที่ ที่ยิงไปแล้วหนึ่งตุง อืม อืม
แล้วก็ ฟอร์มเด็กอายุสิบเก้าอาเจนไตที่แบบโอ้โหน่ากลัวมาก
ซึ่ง ออกเกโรก็เจิมไปแล้วด้วยคนนี้ เขาบอกว่า นี่ก็คือรุ่นน้องจากทีมจากจากอาร์เจนตินามาแบบเขา เออ

เป็นไปได้ว่าจะ แชมป์แบบ ใสกว่าเดิมด้วยซ้ำ มีความรู้สึกอย่างนั้น

คืออย่างผมยังมองว่าลิเวอร์พูล เหมือนลดทอนประสิทธิภาพตัวเองลงนิดนึงอะ
แล้วแล้วสมมุติว่าเกิดฟีมิโน่ย้ายไปอีกเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นแบบ ใช่
คือลิเวอร์พูล เตรียมตัดใจได้เลยครับแฟนหงแดง
มันรู้สึกว่าแบบมันมันประสิทธิภาพตัวเองลดลงไปเยอะอะ
คือฤดูการที่แล้วขนาดเราเต็มเหนียวขนาดนั้นยังหืดขึ้นคอ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นอันนี้ย้อนกลับไปริวภูนิดนึง
เพราะหายกันเพราะว่าคราวที่แล้วตอนลิเวอร์พูลเราพูดถึง เราพูดถึงแมนซิตี้เยอะ ก็อยู่ลงแมนซิตี้
หรือมาสู้ได้เพราะว่าเราเห็นว่า
หลังจากต่อสัญญาหลังจากเคลียร์ปัญหา
ซาร่าชัดเจนขึ้นในในสนามมากคือเล่นเล่นได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นรอยยิ้ม อะไรเงี้ยมันเห็นมากขึ้น
แล้วก็เป็น กองหน้าเบอร์เก้าที่เก่งมากๆจาก บุนเดสลีกาก็เบอร์หนึ่งของโลก
ใช้คำว่าเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้ เบอร์เก้านะเบอร์เก้า

ในมุมมองผมนะเท้าขวาก็ดีการเล่นลูกกลางอากาศการมีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมก็ดี

ผมยังชอบดูซานวาลาวิชมากกว่า

ผมว่าเขาคือกองหน้า แท้ที่น่าจะดีที่สุดในลีก

แข็งแกร่ง อืมแข็งแกร่ง
ตอนนี้อย่างที่บอกเรายังอัดอยู่ก็ยังไม่ได้เปิดฤดูกาล
มันยังทำได้ดีตอนนี้มันขาดขาดเกินเกินมันโอเคแหละ
เพราะว่าหลีกเยอรมันก็ไม่ได้เร็วขนาดหลีกอังกฤษขนาดนี้

มันเข้าใช่วันนี้ก็ถ้าเกิดเขาจับจังหวะได้ผมว่าก็ คือ ยังน่ากลัวยังเป็น ยังเป็นปีศาจร้ายอยู่ นะ ในแดนในแดนหน้า ใช่ใช่ ใช่
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะอาจจะมาทรงนี้ก็ได้เรา ไม่รู้เพราะเป๊ปเป็นคนที่สามารถเซตแผนรูปแบบใหม่ๆ ได้ เสมอ อืมได้ เสมอ
อย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป๊ปเป็นคนที่เล่นเขาเรียกแบบ ตัวปีกอะครับปีกซ้ายยังเป็นปีกปลอมได้เลยอะ อืมอืม
ก็คือการขยับลงมาเป็นเหมือนกองกลางอีกคนนึง
ชั่วซ้อนแล้วก็แบบแทงบอลทะลุอะ
เป็นคนที่ฉลาดในการสร้างแผนใหม่ใหม่
ซึ่งเราต้องมาดูว่าเมื่อฤดูการเริ่มไปเนี่ย
อันนี้ผมพูดโดยเบสจากการที่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่จะได้ลงจริงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ยังไม่รู้แต่คิดว่าคิดว่าน่าจะได้เป็นตัวสอดแทรกแล้วแน่
เพราะว่าตำแหน่งกองหน้ามันก็เหลือเท่านี้แหละ เหลือเท่านี้แหละไม่ได้มีเยอะ
อันนี้มีเยอะแต่แต่ต้องแต่ต้องไปดูกองกลาง
กองกลางเนี่ยผมว่าการมาของของคัลวินฟิลิปเนี่ยน่าสนใจนะ
ใช่มาแทน ฟานินโย
คือ อันนี้พูดแบบไม่รู้เหมือนกันนะ
คู่กับคาวินฟิลิปซึ่งสองคนนี้เล่นได้ดีมากในบอลยูโรนะ

แล้วใช้คำว่าเป็นไปได้ด้วยมีทีมเดียวที่จะบ้าซื้อ
อาจจะแบบเฮ้ยไปหาทีมอื่นเกลียดแทนดีกว่า

อย่างนี้ไหมดูเสริมทัพเสริมทัพน่ากลัวเหมือนกัน
น่ากลัวนี่จริงเราควรทำนะเนี่ย เออถ้ามี
ถ้ามีคอมเมนต์ขอนิวคาสเซิลเดี๋ยวเราทำให้

เพราะว่าเขาผ่านคือโอเคบอลเขาอาจจะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรป
แต่เขาไปเล่นบอลยูโรมาแล้ว

อยู่แน่นอนเอาอยู่แน่นอนแล้วยิ่งมาเจอกับ

แล้วเผลอจริงมันอาจจะส่งผลดีกับทีมชาติอังกฤษด้วยนะ

ใครอีกอะเยอะเลย จอห์นสโตนเยอะ
เออเราลืมจอห์นสโตน จอห์นสโตนอีกอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าไม่ว่าใครจะย้ายออกย้ายเข้า

ทุกอย่างของทีม ทุกอย่างเลยคือถ้า

ยังเล่นได้ได้ โอเค

มากอืมคือแบบน่ากลัวมากน่ากลัวมาก

ใช่ นี่แหละผมว่าผมว่า

หรือเจ็บอะผมว่าเอาเอาเอาเอาแค่ซีซั่นเนี้ย
ถ้าเจ็บ เออเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ สตั๊กเลยนะทั้งทีม

เหนื่อยเพราะว่า มันไม่มีตัวที่มาแทน

จริงปลายซีซั่นที่แล้วเขาเล่นต่ำเหมือนกันนะ

กำลังจะบอกว่าเป๊บน่าจะมี

ใช่คิดว่าน่าจะโดนจับไปเล่นอย่างนั้นแหละ

การเอาลงไปเล่นอย่างนั้นมันต้องแบบเออต้องมีอะไรบางอย่างแล้วล่ะ

จะสัญหาอะไรอีก เออ อืมหาทำอะไรอีก

แล้วจริงยังมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ก็คือในส่วนของมือขวาของเป๊บ

คนนี้จะเข้ามาเป็น มือขวาของเป๊ปในซีซั่นนี้ อืม
จริงเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลกับแมนซิตี้

แต่ปีนี้กลับมาเป็นมือขวาให้เป๊บ
ไปฝึกปลือที่เกาโชมาเกา
กับบามาเขาอาจจะได้อะไรที่แบบมา แข็งแกร่ง
เออมาแบบเพิ่มมิติให้กับเป๊บ ได้เหมือนกันอืม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องรอดูเหมือนกันอันนี้ นะครับ
ก็สุดท้ายก็คือไม่ว่ายังไงก็ตาม
ค่อนข้างชัดเจนสำหรับปีนี้แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าการันตีแน่นะ
ไม่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นแชมป์แน่แต่ว่า โอกาสเขามากที่สุด

แม้ว่ามันมันถ้าเกิดตามสถิติตามทุกคนผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนก็คงคิดคล้ายๆกับเรา
แต่ก็อย่างที่บอกครับมันเกิดอะไรประหลาดมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าปลายปีฟุตบอลโลก

นะครับอ่าทีมต่อไป
เจ้าบุญทุ่มคนใหม่ ผมว่า
จริงเขาไม่ใช่เจ้าบุญทุ่ม เขาคือทีมที่ถูกปาด

น่าสนใจมาก สามสิบแปดล้านยูโร

งงงวยนิดนึงก็คือโรเมลูลูกากู

เพราะว่าเป็นเคสเคสใหญ่ก็คือว่า

โรมันอับราโมวิชอดีตเจ้าของเชลซี

เพราะว่าลูกากลัวเป็นเด็กที่เชลซีซื้อมาจาก
แล้วไม่ได้ใช้ จริงเลย
เพราะว่า ไปก็ปล่อยให้เวฟบรอมยืมอืม

มันก็เหมือนแบบเป็นปมในใจของ

เมื่อมีโอกาสเขาเลยยอมทุ่ม

อีกสิบสองล้านคือค่าเหนื่อยของลูกากู

หั่นค่าเหนื่อยตัวเองไปครึ่งหนึ่งด้วยนะ เขาอยู่กับเชลซีถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ สามแสนเจ็ด โอ้
แต่รอบนี้มาอยู่กับอินเตอร์ก็คือยอมหั่นไปแบบเหลือหมื่นเก้าเอ้ยแสนเก้า
ครึ่งหนึ่งอะอืม เท่านั้นเองประมาณนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของลูกากูนะครับ
ส่วนการเปลี่ยนแปลงก็คืออย่างที่เราทราบก็คือเจ้าของเปลี่ยนมือนะครับ อืมอืม
จากโรมันอับราโมวิชไปเป็นท็อตโบลี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้การเปลี่ยนผ่านของเชลซี อืม
ยังไม่แล้วเสร็จ ตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยมันยังรูโหว่เพียบเลยครับ อืม
คืออย่างเชลซียุคของโรมันอบาวิชจะมีแบบตัวเจรจามือหนึ่งอืม
เป็นมือขวาของโรมันอับราโมวิชก็คือมาริยากานอฟสกายา สาวเก่ง สาวแกร่งคนสวย อะไร ก็ตามที่ทุกคนพูดถึงเนี่ย อ่าอ่าโอเค เคยได้ยิน อืมอืมอืม
คนนี้เก่งจริงๆ เก่งมากๆคือแบบผมเรียกเขาว่าสวยประหาร คือ อืม
คือเขาแบบบทจะโหดอะเขาโหดมากนะ
เขาโหดแบบโหดจัดจัดแบบ ประหารอะเออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นอีกคนที่เป็นมือสำคัญในการดีลของเชลซีนะครับ
ก็ออกไปแล้วใช่ไหมก็น่าจะเหลือแค่จอนเทอรี่อะไรพวกเนี้ย
ซึ่ง ตำแหน่งสำคัญก็ ทำให้มันยังว่างอยู่ตอนนี้ตัวของท็อตโบลี่
ซึ่งเป็นเจ้าของทีมร่วมนะครับเขาต้องนั่งในตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็น
Sporting Director ด้วย อืมเพียงแต่ว่าเอ่ออันนี้ ผมก็เท่าที่มองก็คือว่า
ความเป็น Sporting Director ของท็อตโบลี่คือไม่มีอะไรมากก็คือทูเคิลต้องการอะไรเดี๋ยวจัดให้ ก็ อืม
เลยเป็นเรื่องของการซื้อตัวของราฮิมสเตอร์ลิง แล้วก็พวกคาริดูคูลิบาลีด้วย อืม นะครับ อืม อ่า
ก็ขอพูดถึงคูลิบารี่ก่อน เป็นนักเตะที่ผมชอบคนหนึ่งเลย เค ทู เนี่ย อืม อืม อืม
ในเกมเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งเก่งทุกซีซั่นเลย อืม
คือผมมองว่าจริงๆอะนาโปลีมันพลาดนิดหน่อยนะในในความเห็นผมนะผม
ว่านาโปรลีพลาดก็คือ ขายคูลิบารี่ช้าไป อืม
ตอนที่ทุกคนต้องการคูลิบารี่ระดับแปดสิบล้านยูโรเขาไม่ได้ปล่อย
เขาไปตั้งโก่งที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรอย่างเงี้ยมัน มันเป็นไปได้ยาก อืม
แล้วพอมัน ด้วยแล้วก็มันเจอมันเจอโควิดเข้าไปอะ กองหลัง
ราคามันก็ดรอปลงกับอายุที่แบบมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ก็ผมว่าก็น่าเสียดายว่าเขาควรจะต้องปล่อย
ถ้าเขาอยากปล่อยจริงนะก็คือควรจะปล่อยในช่วงที่แบบ สามสี่ ปีที่แล้วที่แบบราคามันมันมันสูงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ก็เชลซีได้ตัวตัวดีได้ ของดีมาก็ยินดีด้วยอืม
ในฐานะที่คนที่เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของคูลิบาลี่ นะครับ แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยคือนักเตะที่จะเข้าแผน อืม
มากกว่าโรเมลูลูกากูแน่นอนในเรื่องของความลื่นไหลความเร็วเรื่องของสปีดเกมของเชลซีอะ
มันจะไม่ตันที่ลูกากู นะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางโทมัสทูเคิลยื่นบอกว่าอยากได้คนนี้จัดมาให้หน่อย อืม
แล้วก็จัดมาให้ จัดได้งามๆเลย อยากได้เองเลยจริง อืม
ก็เหมือนที่บอกไปก็คือลูกากูไม่ใช่นักเตะที่ทูเคิลอยากได้ อืมน่ากลัว
ลิงขึ้นไปอยู่นั่นอะ ทูเคิลอยากได้ด้วยเนี่ยคือ ใช่ใช่ใช่
นี่ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปใหญ่ นะครับ ใช่ครับ ส่วน เอ่อขุมกำลังอื่น
ผมว่าเชลซีก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เออแล้วก็จะได้กลับมาก็คือ ไม่มีเลย
เบนชีเวลด้วยซ้ำซึ่งซีซั่นที่แล้วผมจำไม่ได้ว่าเขาลงเล่นกี่เกม
แต่รู้แต่ว่าเหมือน เหมือนว่าเตะไม่กี่เกมแล้วเจ็บยาว ไม่เห็นเลยอะ
ใช่ใช่ไม่ไม่จำไม่ได้เลยของฤดูกาลที่แล้วว่ามีชื่อเขา อืม ใช่จำไม่ได้ด้วยว่าเขา ได้ลงกี่เกมอะ
เออ แต่รู้สึกว่าน้อยอะน้อยมาก ได้ลงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะส่งผล ในระยะยาวกับฤดูการเนี่ยที่ต้องเตะเก้าเดือน
เอาเศร้า เศร้าจัด ก็
อาจจะได้จอร์จินโยอาจจะได้พักฟื้นร่างกายในช่วงสองเดือน

อ๋อเหรอไม่ เป็นปัญหาได้ เออวิ่งไปเถอะกองเต้วิ่งไปเถอะ เนี่ย คือก่อนหน้าเนี้ย
ก่อนหน้านี้ที่วิ่งวิ่งอยู่คือเหนือมนุษย์
พอแก่ลงอาจจะมาเท่ากับมนุษย์ปกติ

อะไรกองเต้แปดปอนด์อาจจะเหลือแค่แบบหกปอนด์
อะไรเงี้ย อืมอืมอืม เอออย่างเงี้ยวิ่งไปเถอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องไปดูระยะยาวอีกทีนึง
แล้วก็ เกมการสร้างสรรค์มันก็ต้องพึ่งที่เมสันเมาส์
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีในระยะยาวเท่าไหร่
เหมือนจะยังไม่ได้ลงตัวมากนัก ใน ในในในกลไกตรงนั้นเนาะ อืม อืม
ผมว่าเป็นการซื้อทดแทน

อืม นั่นเลยเป็นเหตุปัจจัยที่ผมมองว่าเชลซีอาจจะจบที่ที่สี่
เหมือนในใจตอนนี้รู้สึกว่าพอพูดภาพรวมเชลซีอาจจะห้านะ

มันมีความรู้สึกว่าแบบมันมีความยังไม่ลงตัวมากนักสักเท่าไหร่
ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่ชัดสุด
ซึ่งถ้าวัดกันด้วยด้วยเขาเรียกอะไรนะด้วยผู้จัดการทีม พี่ให้เชลซีที่สาม อืม

ก็อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่ง อาจจะสี่หรือห้านี่แหละ

คิดว่าอย่างนี้เหมือนกันสาม สี่ ห้าเนี่ยค่อนข้างจะสลับสับเปลี่ยน
ยากแต่หนึ่งกับสองผมว่ามันนิ่งแล้ว
แต่สาม สี่ ห้าเนี่ย วนอยู่ นะครับ มันจะ วนอยู่อย่างนี้
มาถึง ทีม สุดท้ายนะฮะทีมพระเอกของเราเสมอตลอดกาลทีม สุดท้าย

ส่วนขาออกเนี่ยโอ้โหที่ได้เงินจริงมี แค่คนเดียวคือ

ใจแป้วไงไม่รู้อะดูจากรายชื่ออะ ใช่

ก็ยังไม่มีต้นสังกัดนะตอนนี้ผมยังไม่เห็น

มีมีมีมีแน่นอนมีแน่นอน ไม่น่าจะต้องซีเรียสนะครับ
โอ้โหบอกเลยว่า คาดเดายาก

คือทีมมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากเยอะทุกส่วน

เอ่อ ดอฟยังเป็นเหมือนเดิม
จอนเมอร์เทอร์ใช่ไหมเปลี่ยนเทรนเนอร์

จนถึงตอนเนี้ยสตาร์ฟโค้ดนะครับ

คนนี้ก็จะมาเป็นผู้เล่นกับโค้ชเยาวชน
ก็คือควบสองตำแหน่งสองตำแหน่งเลย

ผมจำชื่อเขาไม่ได้ฟันเดอร์กากอะ
ที่ เรียกว่าโครงสร้างฟุตบอลเปลี่ยนใหม่แบบหมดจดเลย
คือเหมือนสร้างทีมใหม่จากศูนย์นะครับ

ตัวที่เสียไปที่เสียจากทีมมันเยอะมาก

คือเสียปอป๊อกบาร์ไปไม่เท่าไหร่
แต่เสียไปแบบไม่ได้เงินกลับมาอันนี้

คือมันพลาดของบ่อบริหารพลาดมาก
คือควรจะต้องขายตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว
ต้องเชียร์ให้ขายป๊อกบาร์ในซีซั่นที่แล้ว

แต่พลาดพลาดจริงมันต้องขาย

ซึ่งจริง พี่ว่าพี่พูดตั้งแต่ฤดูการที่แล้วแล้ว

จนตอนนี้วันที่เราอัดมันยังไม่ได้

เปรียบเทียบเป็นเดือนแล้วเนี่ย

คือผมต้องขยายความอย่างนี้คือว่า

เวลาที่นักเตะคนหนึ่งอะ

ค่าเหนื่อยหรือการจ่ายโบนัสนู่นนี่นั่น

สมมุติเราทำงานบริษัทหนึ่งแล้วบริษัทนั้นติด
เราจะจากไปโดยที่แบบไม่ได้เงินหนึ่งล้านหรือเปล่า
คือต่อให้ขอได้ห้าแสนอะ
มันก็ยังเป็น เครื่องหมายคำถามอยู่นะว่าอืม

มันคือเรื่องที่ยากมากกับการย้ายทีมครั้งนี้
ไม่งั้นมันทุกอย่างมันคาราคาซังมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ อืม
คือมันมันสะท้อนในหลายอย่างได้เลยว่าแบบ ว่ายังไงก็ตาม
การที่ปล่อยได้ตอนนี้มันทำให้ทีม หายใจโล่งคอขึ้น
เอาจริงๆอะเออ นั่นแหละก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เรื่องนี้จะจบยังไง
คิดว่าเหมือนกันคิดว่าได้ เออ แต่ได้มาแบบกระท่อนกระแท่น หน่อย อืม กระแทกใช่ใช่
ผมว่า เขามีใจนะ คือถ้าไม่มีใจเขาไม่คุย ไม่คุยเรื่องค่าเหนื่อยตั้งแต่ตอนแรกอะ ไม่คุยแล้ว
แต่ว่ามันติดเรื่องของ เขายังตอบแชทอยู่อะถ้าจีบหญิงเขายังตอบแชทอยู่ ใช่ใช่
นั่นแหละผมก็เชื่อว่า อาจจะมาแต่ว่ามาแบบวินาทีสุดท้ายอะไรเงี้ย รอหน่อยรอ
ก็เป็นจิ๊กต่อจิ๊กต่อจิ๊กซอตัวสุดท้าย
แล้วก็ผมมองตามความเป็นจริงนะครับ
คือผมเชื่อว่าอย่างดีที่สุดเขาหวังแค่ว่าจบที่สี่ อืม
คือยังไงก็ได้ขอให้ได้ไปบอลยุโรปจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ก็แบบตามเกณฑ์ทั่วไปธรรมดาเพราะว่าเหมือนที่บอกไปตอนต้นเลยคือ
ทุกอย่างเริ่มใหม่มันจะคงมาเฮ้ยมึงต้องเอาแชมป์เลยเป็นไม่ได้ไม่ได้แน่นอน ไปเล่น
ค่อนข้างยากค่อนข้างยาก นี่นี่นี่พูดจากใจเลยว่าแบบดูจากทรงแล้วคือยังยังต้องรออีก ครับยาก
คือที่สาม เออ อืม ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาเบียดแย่งแชมป์แน่นอน ใช่ใช่ ที่สองผมว่ายังยากเลย คือจะเอาอะไรมาเบียดลิเวอร์พูล
ใช่ใช่ใช่อ่า คือถ้ามีเดยองอะอาจจะช่วยได้หน่อย แต่ก็ ก็ยังก็ยังยากอยู่ จากสิบสาม ใช่
อย่างดีที่สุดที่สุดคิดว่าเหมือนกัน อย่างดีที่สุด ใช่ครับ แล้วก็ เรื่องการสร้างทีมก็คือ
ก็คือเรื่องของ ความ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาพยายามที่จะโอเคเขารู้ว่าเขาความรู้ฟุตบอลจำกัด เขาจะไม่ไปยุ่งกับเรื่องของ ฟุตบอล อืม อืม
หน้าที่ฟุตบอลก็คือหน้าที่ของทีมที่เกี่ยวข้องเขา มีหน้าที่ในการจัดการเรื่องของการเงินเขาพยายามที่จะไม่สอดแทรกไม่อะไร ต่างอืม
เริ่มกลับมาแล้วเข้าเคล้าแล้ว อืมแต่ ว่าไม่รู้ว่าจะมาเร็วแค่ไหนก็หวังว่าจะกลับมาเร็ว เข้าเขาใช่ ใช่
แล้วก็จากที่มาทัวร์ทีมชาติไทยเออไม่ใช่ทีมชาติไทยมาทัวร์ประเทศไทยเราก็เห็นแล้วว่านักเตะแบบมาร์ซิยาลก็เหมือนจะกลับมาแล้ว อ่า
หวังว่าจะกลับมาจริงๆ ไม่ใช่มาเที่ยวเหมือนที่เขาแซวกัน ใช่
อาจจะนะอาจจะนะครับ

ดีนะยิ่งตอนที่มาที่ประเทศไทยอะ

แต่ว่าสิ่งที่เห็นคือเขาเล่นด้วยกันได้เนียนตากว่าที่เราคาดหวัง
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ที่จริงมันยังมีอีกเรื่องนึงที่ อืม
อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นความกดดันเล็กน้อยแล้วกันก็คือว่า

เขาอาจจะมีความกดดันตรงนี้เล็กว่าแบบ

ปลดเทนฮาร์กแล้วก็เอาพอชมาผม

คู่ที่ผม อยากให้แมท ใช่ เป็นคู่ที่อยากให้แมทมากๆแล้วพูดกับเฉียวไปเฉียว มานะ
ถ้าพวกคุณได้พอสไปเนี่ย
ด้วยเหตุผลอะไรหลายอย่างไม่รู้ด้วยความด้วยเซนส์ด้วยความรู้สึก

ที่เป็นระเบิดเวลาก็คือปัญหาของ

อยากย้ายที่ว่าเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลา
ที่อาจจะระเบิดขึ้นในช่วงใดช่วงหนึ่งของฤดูการนี้ก็เป็นได้
ซึ่งถ้ามันเกิดมันก็จะส่งผลในภาพรวม
ในเชิงลบกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวบรรยากาศของทีม

ไม่รู้หลายอย่างเขาก็ทำตัวไม่น่ารัก

ก็มาลุ้นกันว่าไอ้ที่เราทำนายทายทักไปเนี่ยมันจะ

ถ้าถูกหมดนี้ถูกหวยเลยนะ

ก็อย่างที่เราบอกเราก็วัดจากสิ่งที่เห็น
แล้วก็วิเคราะห์กันตามหน้าหนังที่ควรจะเป็น

ที่มีตอนนี้ก็ฤดูการเปิดไปแล้ว
ก็ ไล่ดูกันไปว่าอีก

มาไวมาก มาไวมากนะครับก็น่าจะสนุกน่าจะสนุกช่วงกำลัง
ไก่กำลังไม่ทันตื่นดี นะมันมันน่าจะงงๆแล้วก็คิดว่าคง เออ
คงสนุก เหมือนสักสองปีก่อนที่แมนยูเจอเชลซีแต่เกมแรก อ่าอ่า
มันจะเอ๊ะยังไงนะ เออมันยังไม่ได้จูนทีม เก้เก้กัง
คือเหมือนตอนนั้นแมนยูชนะสามศูนย์เนี่ยแต่ว่าแบบภาพรวมจริง
มันก็มันไม่ได้ห่างขนาดนั้น หรอกแค่แบบจังหวะของฟุตบอลมันมาเออใช่
อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกครับมันมันช่วงแรกแรกเนี่ย
จะเป็นยังไง นะครับก็ เป็นการเป็นอันว่าจบ ครับ

ที่ สี่สิบหก นะครับพี่บอยก็จะเข้าสู่วังวนโรงงานนรกแล้ว

ก็จะพูดถึงนักเตะคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นนักเตะที่เคยเก่งที่สุดของโลก
แล้วก็ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาเพิ่งครบรอบการย้ายทีมไปยังทีมเนี้ย

พอดีแล้วก็ช่วงปลายปีเขาก็จะมีอายุครบสี่สิบหกปีพอดี
เราก็เลยมาพูดถึงนักเตะที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลก

แล้วก็นะบัลลงดอร์ก็เคยได้คน นี้แหละ อืม ใช่ใช่ได้มาหมดแล้ว อ่า ได้มาหมดแล้วได้มา หมดแล้ว ได้มาหมดแล้วบล็อกบงบล็อกบาร์ที่บอกว่าตัดผมเยอะสู้คนนี้ไม่ ได้หรอกเออเออกินขาดเออนะครับ ก็มารอฟังกันดู นะครับโอ เออ คนนี้ได้คนนี้ ชนะกินขาด ทรงเดียวชนะทั้งโลก ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามพวกเรากันไปเรื่อยๆนะครับ
ยังไงก็ตามพวกเราไปฟังกัน อี พี หน้า
ยังไงก็ฝากไปลุ้นกันนะครับ

สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที